เราจะทำยังไงดีกับพวกที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม

เอาจริงนะบางพื้นที่นี่เขาก็มีมาตรการเข้มข้น
สมมุติว่าเขาให้อยู่บ้านแต่ออกไปตั้งวงกงเล่ากัน

หรือแม้กระทั่งกลับมาถึงที่จากจังหวัดนี้แล้ว

ถ้าเกิดว่าเดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงด้วย

พาคุณผู้ชมไปดูที่บุรีรำกันก่อน
บุรีรำเนี่ยออกมาตรการเข้มมาเลยนะคะ
โดยนายทัชกรหัตถาธยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ
และพลตำรวจตรีชาญชัยพงพิชิตกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำเนี่ยแถลงแบบนี้
เอาคนที่ฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อสองคน
มานั่งใส่หมวกโม่งนี่นะคะแถลงเลย
คนแรกชื่อว่านายวิสุทธิ์สืบสวนอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านตำบลหินลาดที่อำเภอบ้านกรวด

บอกว่านายวิสุทธิ์ฝ่าฝืนไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่ง

เพราะนายวิสุทธิ์จะผ่านจุดตรวจเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้าน
ที่ถูกให้ปิดหมู่บ้านแล้วเขาแจ้งเตือนแล้วนะ
แต่นายวิสุทธิ์ก็ยังไม่ฟังยังจะฝ่าฝืน
ทีนี้ก็เลยต้องส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มตัว
แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดี
โดยนายวิสุทธิ์ถือว่ากระทำความผิดพรบโรคติดต่อปี ห้าแปด
อัตราโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
แล้วก็ยังมีพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรำ

หรือว่าปรับหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

อีกคนนึงชื่อว่านายสมนึกสิริอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวบ้านหมื่นพิทักษ์ที่ตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรำ
นายสมนึกฝ่าฝืน
เพราะว่านายสมนึกเขากลับมาจากขอนแก่น
พอมาถึงที่บุรีรำปั๊บไม่ยอมกักตัวสิบสี่วัน
ทีนี้ตัวนายสมนึกก็สารภาพด้วยว่าผมฝ่าฝืนจริงครับ
ก็ผมเห็นว่าตัวผมเนี่ยมันไม่ได้มีอาการอะไร
ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อะไรไม่มีเลย
รวมถึงตัวนายสมนึกมีอาการเมาสุราด้วยก็เลยโดนเลยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการนำตัวไปสอบสวนนะคะ
ไปสอบสวนดำเนินคดีฐานความผิด
ที่ไม่ปฏิบัติตามเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
สั่งให้แยกกักกันก็มีโทษค่ะ
โทษก็คือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
นี่คือที่บุรีรำยังไม่หมดนะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะที่แม่ห้องศรเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกพงทัศน์เจริญปรีชาพงศ์
ผู้กำกับการสพปางมภาบอกว่า
หลังจากเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา
นายสมบูรณ์ไพรสีเขียวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บ้านน้ำบ่อสะเปหมู่สามตะบนศพป่องเข้าไปตักเตือน
นายอไสผะ จาจาอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดปราจีนบุรี
เดินทางมาแล้วก็มารวมกลุ่มการดื่มสุรา
มาเล่นน้ำในบ่อน้ำที่ชาวบ้านใช้ร่วมกัน
พอผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปตักเตือน
นายอาสภะเนี่ยไม่พอใจนะคะก็ไปทำร้ายชกต่อยนายสมบูรณ์

โอ้นี่คือถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะคะ เป็นหลักฐานเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยเข้ามาจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
ในข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงาน
และขัดคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ

แล้วก็ส่งฟ้องศาลจังหวัดแม่ห้องศรสาขาปลายต่อไปนะคะ
ล่าสุดสารพิพากษาจำคุกสามเดือนปรับ สองหมื่น บาท
โทษจำคุกรอลงอาญาหนึ่งปีนะคะ
โดยให้คุมประพฤติหนึ่งปีแล้วก็บำเพ็ญสาธารณประโยชน์อีกสิบแปดชั่วโมงด้วย